ก่อนที่จะพักกันในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูความดีของตำรวจจราจรน้ำดีค่ะ
ที่ทำงานตอนกลางวันเนี่ยก็เป็นตำรวจจราจรทำงานอย่างเต็มที่มุ่งมั่นทำงานนะคะ
แล้วก็ช่วยภรรยาด้วยเสียบหมูปิ้งขาย
ทำแบบนี้มาสิบห้าปีแล้วนะคะจนสามารถส่งลูกเรียนได้
แล้วก็ไม่อายใครไปดูความขยันของตำรวจจราจรน้ำดีที่ชลบุรีคนนี้ค่ะ ภาพตำรวจจราจรท่านนี้ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยบนถนนสุขุมวิทช่วงยูเทิร์นกลับรถหมู่เจ็ดตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีที่ชาวบ้านเห็นจนชินตาคือดาบตำรวจ
จนเรศสังกะ หรือดาบนเรศอายุ ห้าสิบสี่ ปี ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ชาวบ้านบอกว่าดาบนเรศเป็นตำรวจน้ำดี
ปฏิบัติหน้าที่ขยันขันแข็งเป็นที่ไว้วางใจ
บางครั้งเห็นประชาชนขับรถย้อนสอน
แทนที่จะจับกลับให้โอกาสเรียกมาตักเตือนก่อน
แต่หากทำผิดซ้ำก็ต้องจับเพื่อให้รู้จักเข็ดหลาบ
บางทีรถย้อนสอนมาแกก็แค่เตือนแล้วก็ไม่นั่นเออ
ไม่มีไม่เห็นจับใครเลยไม่เห็นจะจับใคร
ก็ดีอยากให้แกเป็นอย่างนี้แกใจดี

ไปย่างขายในตลาดทุกวัน
ดาบนเรศบอกว่าไม่อายทำกิน

ห้า ปีแล้ว จนสามารถส่งลูกเรียนจบ
มีงานทำได้ตามความตั้งใจ
เป็นรายได้เสริมไง ช่วยครอบครัวเพราะมัน
คนเดียวมันหาไม่ทันหรอกเพราะว่า
เรารู้นะเงินตำรวจเนี่ยจะไปพอใช้เนาะ
ดาบนเรศบอกว่ารักงานจราจร
ไม่แพ้อาชีพย่างหมูไก่ขาย
แม้จะเหนื่อยกายแค่พักก็หาย

พันตำรวจเอกชูทเรศยิ่งยงดำรงสกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเสม็ด
ก็ภูมิอกภูมิใจที่มีผู้ใต้บังคับบัญชา

ในที่ประชุมเคยพูดกับลูกน้องอยู่เสมอ
ให้ทุกคนนำแบบอย่างที่ดีของดาบนเรศไปปรับใช้
และในอนาคตอันใกล้เตรียมมอบใบประกาศเกียรติคุณ
เชิดชูดาบนเรศเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน